หลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ที่เพิ่งหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งพบทั่วไปตามธรรมชาติ
เช่นในดินที่มีอินซีวัตถุอย่างผักและผลไม้เน่าเปื่อย
เชื้อนี้ยังสามารถเติบโตได้ดีในอุณหภูมิร่างกายของคน

หรือได้รับผลกระทบจากโรคเบาหวาน
ขณะที่ในห้องทดลองเชื้อเหล่านี้จะมีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว
มีสีน้ำตาลดำ ทำให้ถูกเรียกว่าเชื้อราสีดำ
โดยในขณะนี้มีรายงานผู้ป่วยด้วยโรคราดำในอินเดียมากกว่า แปดพันแปดร้อย ราย
เสียชีวิตแล้ว สองร้อยสิบเก้า ศพ
ผู้เชี่ยวชาญโรคเชื้อราดำระบุว่า
ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่พบมักจะมีโรคเบาหวานรุนแรงควบคู่ด้วย
และสาเหตุที่พบโรคนี้กับผู้ที่เคยป่วยโควิด
เป็นเพราะโรคโควิดทำลายภูมิคุ้มกันของคน
และยังเพิ่มโอกาสให้เกิดภาวะเบาหวาน
ทำให้ง่ายต่อการติดเชื้อมิวคอร์ไมโคซิสด้วย
แต่ยืนยันว่ายังไม่พบการติดต่อจากคนสู่คน
Communicable disease. Right. They, those individuals who have these category, who have these problems, underlying problems, they can have this mucormycosis from the environment, but they can cannot uh, Transfer to another transfer to another person. The range is ขณะที่อลิส ฮุนคยุงตัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเกาหลีใต้ระบุว่า

และมีอัตราการเสียชีวิตสูง
และติดเชื้อได้กับทุกส่วนของร่างกาย
ไม่อยู่ทางแห่งวิธีความดังขอย

โดยเชียงต้องเกิดขึ้นเท่าไหร่
เพื่อให้เจ้านิสัยเพื่อรับให้เสียเชื้อ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โรคเชื้อราดำถูกพบในอินเดีย
เพราะโรคเชื้อราดำนี้เคยเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้ว
และพบมากกว่าพื้นที่อื่นทั่วโลกถึง แปดสิบ เท่า
แต่การระบาดหนักครั้งนี้ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนยา
รัฐบาลต้องจดทะเบียนบริษัทยาเพิ่มมาอีก ห้า บริษัท

เพื่อเร่งผลิตยาสำหรับรักษาโรคเชื้อราดำให้เพียงพอ
โดยขณะนี้มี แปด รัฐแล้วที่ประกาศให้โรคราดำ
อยู่ภายใต้รัฐบัญญัติโรคระบาด

ไม่ให้สร้างความสูญเสียแก่ชาวอินเดียไปยิ่งกว่านี้